ไปเสริมความมงคลกันหน่อยดีกว่านะคะ

สวัสดีค่ะ แล้วต้องบอกว่าสวยงามจริงแต่ละ
รำบูชาพญานาคนั่นเองนะคะอ่อนช้อยทุกคนคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไปกันที่อีสานกันเลย
อุดรธานีค่ะเปิดความเป็นสิริมงคลด้วยภาพการไร่รำ
พี่แจ๊คเห็นรำเผินสวยแบบนี้คิดว่านางรำมืออาชีพใช่ไหม
ไม่ใช่นะนี่คือนักแสดงสาววิกหมอชิดน้องเนยปภาดา
ชิงคริสถารวมไปถึงน้องลิตาพัฒลิตาด้วย
แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของน้องเขาก็พร้อมใจกันไป

เข้าร่วมพิธีอันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
เพื่อประดิษฐานในเสียรองค์พระประธานหลวงพ่อสำบายใจ
แล้วก็ทำพิธีบวงสวงรำถวายองค์พ่อปู่พญาอันตนาคาราชค่ะ
อยู่ที่วัดป่าภูจันหอมอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
ทั้งสามสาวคุณขาดูออร่าออใจรำกลางแดดกันไปเลย
แล้วพลังบุญเป่งประกายชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นดูแล้วแบบมันดูมีออร่า

เรียกได้ว่าสัมผัสถึงแรงศรัทธาแล้วก็ความมีมนต์ขลังขององค์พ่อปู่พญาอนันตนคราชด้วยค่ะ
คือมันมีอย่างนี้ตอนที่ผู้จัดการส่วนตัวของบรรดานักแสดงสาวกำลังร่ายรำกันอยู่
พี่แจ๊คดูดีน้องเนยเนี่ยนั่งพักรออยู่แต่ว่านั่งอยู่ปุ๊บร้องไห้
เขาเป็นอะไรร้องไห้ ร้องไห้ทำไมนะคะหลายคนบอกว่าอุ๊ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขนลุกไปด้วยเลยคุณผู้ชม
อธิบายไม่ได้มันเป็นความรู้สึกที่น้องบอกว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นอะไร

ใช่รวมไปถึงน้องชิงชิงน้องเนยลิตานะคะพร้อมใจกันเลย
นำดอกไม้พวงมาลัยเข้ากราบไหว้องค์ท้าเวสุวรรณด้วยอีกหนึ่งท่านนะฮะอีกองค์
เรียกได้ว่าเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้หน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตดียิ่งขึ้นไป
น้องบอกว่าเรื่องบางเรื่องพี่บางทีมันหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้หรอก
แต่ว่ามันรู้สึกลึกอยู่ในใจ